เนี่ยเดี๋ยวเราพาไปไขความสำเร็จไปเคาะความสำเร็จ
ของธุรกิจที่เกี่ยวกับจราเข้

พูดแบบนี้นี่ครบวงจรเลยนะคุณทั้ง
ทั้งของเลี้ยงจราเข้เริ่มแปรรูปอาหารก็มี
เอามาทำเป็นเครื่องหนังต่างก็มี
คือส่งให้กับแบรนด์ดังมานานเป็นสิบปี
แล้วก็ตอนนี้จะกลับมาทำแบรนด์ของตัวเองแล้วด้วย

กว่าแสนตัวของบริษัทศรีราชาฟาร์ม

เพื่อนำไปทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่าง
กระเป๋าถือ กระเป๋าสตางค์
รองเท้า เข็มขัด
หรืออาหารอย่างเนื้อจราเข้สด
เนื้ออบแห้ง และเครื่องในต่างๆ

ซึ่งกว่าร้อยละเก้าสิบห้าของผลิตภัณฑ์อาหารจากจราเข้ที่นี่
ส่งออกไปขายอย่างจีนฮ่องกงญี่ปุ่นและสิงคโปร์ค่ะ
ที่ศรีราชาฟาร์มทำธุรกิจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์

ที่นี่นะคะมีฟาร์มเลี้ยงจระเข้ตั้งแต่ตัวเล็กๆแบบนี้
ไปจนถึงตัวใหญ่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์อายุหลายสิบปีขึ้นไปค่ะ
ซึ่งตลอด สามสิบ ปีมานี้นะคะ ก็ได้มีการขยายธุรกิจ
จากฟาร์มที่มีจระเข้เพียงหลักพันตัว
ทุกวันนี้มีมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ตัวค่ะ
ศรีราชาฟาร์มดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์
จากจราเข้แบบครบวงจรมาเป็นเวลากว่า สามสิบ ปี

ยังมีห้องสำหรับฟักไข่จราเข้

สำหรับสัตว์ในพื้นที่เขตร้อนชื้น
โรงงานฟอกหนังที่มีกำลังการผลิตหนังจราเข้
อยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย แผ่นต่อเดือน
คือท่านประธานเนี่ยเขาสนใจในการทำธุรกิจของจระเข้กับเสือ
เราก็เลยก่อตั้งศรีราชาฟาร์มจราเข้กับสวนเสือขึ้นมา
ก็ นานใช้เวลานานพอสมควรนะครับสามสิบปี
แล้วก็เราก็มีการไปจดพวกไซเตสต่างๆเพื่อในการส่งออก
เราก็เริ่มพัฒนาฟาร์มจระเข้ขึ้นมาเรื่อยๆ
จนเราเริ่มมีการทำครบวงจร ตั้งแต่การเลี้ยง
การผลิตให้ให้ลูกจราเข้
แล้วก็เริ่มทำการชำแหละการฟอกหนัง
แล้วก็ทำเป็นผลิตภัณฑ์อย่างที่เราเห็นช่วงนี้ครับ
จุดแข็งของผลิตภัณฑ์จากจราเข้ที่ศรีราชาฟาร์ม

เนื่องจากรับผลิตสินค้าส่งให้แบรนด์ดังมากว่า สามสิบ ปี
โรงงานตัดเย็บที่นี่ใช้ช่างที่มีประสบการณ์
เย็บแบบแฮนดเมสมากกว่าร้อยละเก้าสิบของผลิตภัณฑ์ทั้งหมด
ผู้บริหารบอกว่าเน้นผลิตกระเป๋าหนังจราเข้
มีหัวหน้าช่างฝีมือที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน

มีประสบการณ์การทำงานมากกว่า สิบ ปีขึ้นไป
เพื่อให้ได้งานที่ละเอียดตรงตามความต้องการของลูกค้า
เราพัฒนาคุณภาพของการสร้างผลิตภัณฑ์
สร้างให้ให้แบรนด์ต่างๆมานาน
ฉะนั้นในส่วนของผลิตภัณฑ์เครื่องหนังเนี่ย
เราค่อนข้างจะได้ รับคำชมในเรื่องคุณภาพค่อนข้างค่อนข้างสูง
เพื่อขยายธุรกิจมาเป็นเวลา แปด ปีแล้วค่ะ
โดยนำมาขยายในส่วนโรงงานลายผลิตต่าง
ทำให้ได้มาตรฐานจนสามารถส่งออกสินค้า
ไปขายอย่างต่างประเทศได้
เราเริ่มต้นประมาณถึงเจ็ดแปดปีที่แล้ว
ที่เราได้ ได้ดีลกับทางได้รับ support มาจากทางธนาคารกรุงเทพ
นะครับก็ท่านก็ทางกรุงเทพก็ให้ให้ให้เหมือนกับโรนมา
มาช่วยในการพัฒนาในส่วนของ โรงงานเรา
เราก็พัฒนาโรงงานตั้งแต่แปดปีที่แล้ว
เราก็จะมีใช้จากทางแบงก์กรุงเทพมาเรื่อยๆ
ก็ โอ ดี มันก็จะเป็นพวกกระแส กระแสเงินสดหมุนเวียนมากกว่า
ศรีราชาฟาร์มเริ่มขยายธุรกิจ
โดยทำแบรนด์เครื่องหนังจราเข้เป็นของตัวเอง
โดยวางแผนจะเปิดช็อปตามหัวเมืองใหญ่
และเมืองท่องเที่ยวต่างในประเทศภายในปีนี้
การจะทำให้แบรนด์ผลิตภัณฑ์จากจราเข้ใหม่เป็นที่รู้จัก
ควรมีกลยุทธ์ทางการตลาดอย่างไร
ไปฟังคำแนะนำจากที่ปรึกษาและผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรมค่ะ

เริ่มจากการที่เราเลือกก่อนว่าลูกค้ากลุ่มไหนที่เป็นลูกค้าเป้าหมายของเรา
ตลาดแฟชั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องหนังหรือว่าเสื้อผ้าต่างๆเนี่ย

บางครั้งการออกแบบก็มีผล บางครั้งเรื่องของภาพลักษณ์ของแบรนด์ก็มีผล
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะทำแบรนด์หรือทำการตลาดเพื่อให้เจาะเข้ากลุ่มทุกคนเนี่ยเป็นไป

โตอย่างต่ำร้อยละสิบทุกปี
โดยเชื่อว่าจุดเด่นที่คุณภาพสินค้า
จะสามารถสร้างความประทับใจให้กับลูกค้า
ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน